ช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศการถ่ายทำบริษัทหาไม่จำกัดจัดเต็ม
ของนักร้องขวัญใจแฟน

งานนี้ต้องมาปะทะกับศิลปินตลกรุ่นใหญ่
ทั้งลุงโรงพี่นุ้ยพี่เจี๊ยบแจ๊คแฟนฉัน

ไปชมกันเลยในช่วงจอแจ๊

ในช่วงเกะกะกองถ่ายไปดูเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเกะกะกองถ่ายมาแล้วนะคะ

ที่สำคัญนะคะวันนี้แขกรับเชิญของเราพิเศษมากๆค่ะ

ที่สำคัญแฟนคลับทั่วทั้งประเทศ

สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวไทยรัฐทุกๆคนเลย
ถ้าตัวฮาๆนี่ก็คือนุกธนดล

ชงขึ้นให้เขาปั้นให้เขาเล่นฮา

คุณนุ๊กธนดลครับฝากส่งกำลังใจให้ปายด้วยนะ

ไม่จำกัดจะจะแกล้งอะไรไปหรือเปล่าเนี่ย

ตื่นเต้นกลัวกลัวแบบพี่เขาจะทำอะไรกับเราหรือเปล่า
พี่เขาจะส่งมุกอะไรมาแล้วเราจะตอบมุกได้หรือเปล่า

ก็ฝากพี่ๆทุกคนด้วยนะคะฝาก

แล้วก็มีทางบริษัทหาไม่จำกัดด้วย

ก็มาส่งกำลังใจให้กันเยอะๆนะครับ
น้องปายปายเขาเป็นคนตลกอยู่แล้วนะ

ก็เป็นคนสนุกสนานอยู่หน้าเวทีเขา
แล้วเขาเวลาเขามาตามรายการเขาเป็นชอบเล่น

ไม่ใช่ว่าเป็นสาวหล่อคอยสวยอย่างเดียว
ไม่ใช่อย่างนั้นจ้ะเขามีลูกเล่นด้วยจ้ะ

ไม่งั้นก็มีแฟนคลับเยอะขนาดนี้เหรอ?
ยินดีต้อนรับนะครับสู่ไทยรัฐนะฮะ
แล้วก็น้องปลายเนี่ยเป็นเด็กที่ต้องบอกว่าน่ารัก
จริงเราจะเห็นเขาคู่กับคุณนุ๊ก
แล้วก็วันนี้มาบริษัทฮาไม่จำกัดจัดเต็มเนาะ
ก็วันนี้แบบโอ้โหถือว่าเล่นเต็มที่นะครับ

อย่างที่บอกเวลาเขาทำอะไรเขาขึ้นเทมอยู่แล้ว

ว่าจะเป็นเรื่องผลงานเพลงหนัง
หรือแบบอะไรอย่างนี้ที่แบบถ้ามีอะไรอย่างนี้
แฟนคลับเขาก็ติดตามอยู่แล้วแหละ

เขาเป็น คนที่ พี่ว่าจริงแล้วเขาชอบสนุกนะ

มาวันนี้เขาก็เล่นเต็มที่เลย

มาวันนี้คือกันเองเหมือนรู้จักกันมานานเลยอะไรอย่างนี้
เขาก็ไม่ปิดกั้นการแสดงอะไรของเขา

ลูกคำแรกหมดตึ๊บตึ๊บจับเนี่ย

เป็นกำลังใจให้พวกเราเยอะๆครับ